ไปเที่ยวกันต่อเลยเพราะวันนี้วันศุกร์
และวันนี้ต้องสุกกันให้สุดไปเลยนะฮะ
สุดวันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลที่เพชรชบุรี
นี่ทะเลแห่งนี้เขาบอกว่าล่องเรือชมนกตกหมึกได้ครบเลย
แล้วก็ยังไปเที่ยวแหล่งประวัติศาสตร์
ชิมอาหารทะเลสดของดีอย่างตาลเมืองเพชร
ไปได้ไปได้งั้นบ่ายนี้ไปเลย ไปเลยใช่ไหม

นะฮะดูกันก่อนว่าเขาไปไหนกันบ้างนะครับ
พาคุณผู้ชมไปสุขสุดกันเลยครับ
อากาศดีๆ ท้องฟ้าแจ่มใส ลมเย็นๆโชยมา เริ่มท่องเมืองเพชรกันที่บ้านลาดค่ะ
จับจักรยานแล้วปั่นไปชมเมือง แวะสักการะศาลเจ้าพ่อเจดีย์แดง ที่ตั้งอยู่ข้างเจดีย์แดง
โดยเจดีแดงสร้างขึ้นเพื่อเป็นกุศโลบายในการอวดกำลังไพร่พลเมื่อครั้งทำสงครามกับพม่า
จุดนี้ชมรมจักรยานเมืองเพชรตั้งใจร่วมกับชาวบ้านรื้อฟื้นประวัติศาสตร์เมืองเพชรให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้
ว่าในปีหน้าจะเปิดให้ประชาชนรวมกลุ่มมาปั่นจักรยานท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบค่ะ
นี่เราเอาจักรยานมาปั่นหน่อยค่ะทำไมเราถึงเริ่มทำ
แล้วทำไมเราต้องเอามาปั่นเพื่อดูสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แบบนี้
เริ่มต้นก็คือพี่เป็นศิลปินพื้นบ้านเมืองเพชรนะ
ก็จะเล่นดนตรีร้องเพลงแล้วก็พูดถึงวิถีชีวิตเมืองเพชรเนี่ย
เพลงที่จะรู้จักก็เพลงเด็ดดอกชะโอนที่พูดถึงวัวลานกีฬาพื้นบ้านเมืองเพชร
เพลงรู้เรื่องอะไรที่คนรู้จักมันเป็นสำเนียงพื้นถิ่นภาษาถิ่น
เรื่องของจักรยานเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของการรณรงค์เพื่อสุขภาพด้วย
แล้วก็เรื่องของลดมลภาวะด้วยหลายๆเรื่อง
และเรื่องของวิถีชีวิตของคนแต่เก่าเองที่ใช้จักรยานเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต
เราก็มันน่าจับจุดนี้ขึ้นมาแล้วก็ ปั่นจักรยานนัดเจอกัน
แต่ละคนทำงานไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่
อาทิตย์หนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งมากินข้าวเย็นร่วมกันปั่นจักรยานมานั่งคุยกัน
ทีนี้พอทำตรงนั้นแล้วมันก็มีอีกเรื่องว่า
ถ้าเราปั่นไปในที่ที่ ผู้คน ห่างหายไปขาดความสนใจบางเรื่องอย่างนี้
สถานที่สำคัญเนี่ย หลายๆคนไม่เคยรู้เลย
แม้กระทั่งคนในเพชรบุรีเองเหมือนกับที่วัดช้างล้างที่เราไปกิน

แล้วก็กลุ่มจักรยานเราก็ ไปดูแลช่วยทางทางทำให้มันดีขึ้น
แล้วก็ชวนผู้คนเข้ามาเยี่ยมมาชม
สองข้างทางสังเกตเห็นต้นตาลตะโนดขึ้นเรียงราย
ชาวบ้านในพื้นที่ก็นำต้นทุนทรัพยากรที่มีนี่แหละค่ะ
มาต่อยอดเป็นของดีในชุมชน
ที่บ้านลูกตาลทองกองแก้ว ตำบลถ้ำรง
ทำขนมตาลจากลูกตาลสด
นำเนื้อสีเหลืองทองมากรองน้ำด้วยผ้าขาวบาง
ผสมแป้งมันสำปะหลัง กะทิ น้ำตาล เกลือ
ทิ้งไว้ให้ขึ้นฟู นึ่ง ยี่สิบ นาที
สุกพร้อมรับประทาน อร่อยอร่อย
นุ่มฟู ไม่หวานจนเกินไป

หรือจะทานลูกตาลอ่อนเฉาะสดสดซดน้ำตาลหวานชื่นใจ
เนื้อนิ่ม หากจะทานจาวตาล
ก็ต้องนำเมล็ดตาลไปแช่น้ำแล้วพักไว้เป็นเดือน
กัดไปคำหนึ่งถ้าเคี้ยวให้ละเอียด
จะได้รสชาติของน้ำตาลสดเลยล่ะค่ะ

นำมาผลิตเป็นเครื่องจักษานงานฝีมือเพิ่มมูลค่าค่ะ
ส่วนทานดับกลิ่นก้อนนี้ก็มาจากเปลือกตาลค่ะ
ถึงเวลาทานอาหารหนักกันบ้าง
งานนี้เราจะไปทานหอยนางรมสดๆกันที่ฟาร์มค่ะ
นั่งเรือล่องมาตามปากอ่าวบางตะบูน
เห็นหลังคามุงกระเบื้องหลังเล็กลิบนั้น
เรียกว่ากระเตงที่พักนอนเฝ้าหอยของชาวประมง
ส่วนหลังใหญ่ที่เห็นนั้นคือโฮมสเตย์ในแบบชาวเลค่ะ
คืนละ สามพัน บาท มี สอง ห้อง
กิจกรรมหลักคือตกปลาในบรรยากาศแสนเงียบสงบ
หลังออกห่างจากฝั่งมาประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็พบกับอาณาเขตที่ใช้เลี้ยงหอยนางรม สดจากทะเลจริงๆค่ะ
ดึงขึ้นมาจากน้ำเค็มแล้วก็แซะเปลือกทานกันสดๆ

มาก อืมอืม อร่อยค่ะ สดนะ เนี่ยอีกอีกสามเดือนเขาก็สั่งขึ้นได้แล้วเห็นไหม นึกว่าไง

ปิดท้ายทริปนี้ด้วยการไปตามล่าหาปลาหมึกกันค่ะ
พอฟ้าเริ่มมืดใต้กงเรือพาเราออกฝั่ง
ห่างจากชายหาดชะอำประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
ปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการจับปลาหมึกค่ะ ค่าเช่าเหมาเรืออยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท หนึ่งลำขึ้นเรือได้ สิบห้า คน ตกให้หนำใจ
งเย็นถึงแปดโมงเช้าค่ะ โยธกาค่ะคืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ตกปลาหมึกในวันนี้นะคะ
ซึ่งบริเวณนี้ค่ะเป็นส่วนที่สำคัญค่ะ
เพราะเมื่อเราหย่อนลงไปในน้ำค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเล่นกับแสงไฟที่อยู่บนเรือ
ทำให้เจ้าปลาหมึกเข้าใจว่านี่เป็นเหยื่อ

วิธีการตกหมึกต้องหย่อนโยธกาลงไปในระยะที่ไม่แตะพื้นทะเลค่ะ

เพื่อให้โยธการเล่นกับไฟคล้ายเป็นสิ่งมีชีวิต

พอรู้สึกเหมือนมีอะไรมาถูกโยธกาก็ยกขึ้นมา
กะจังหวะให้ดีนะคะ ไม่ช้าหรือเร็วจนเกินไป

พอรอเจ้าปลาหมึกนานเข้าก็เกือบจะถอดใจ
แต่เอ๊ะ รู้สึกมีอะไรมาถูกโยธกาค่ะ
มาแล้วค่ะหมึกกล้วยตัวจริงเสียงจริง
ถึงตัวจะจิ๋วไปสักนิด แต่ถือว่าภารกิจนี้ลุล่วงแล้วค่ะ
ที่เพชรบุรีนี้ถือว่าครบรสจริงๆ สุขสุดๆไปเลย
คุณผู้ชมมันดิ้น งำงำ

สิริกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน
หนูได้หมึกด้วยพี่ได้หมึกกันไหมหนูได้

บ๊ายบายค่ะ อยากโชว์